เคยได้ยินไหมคะว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เคยค่ะ

คุณผู้ชมขาหนุ่มชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาไปวิ่งราวร้านทองมา
หนีสุดชีวิตเลยปรากฏว่าวิ่งหนีแล้วก็ปีนเข้าไปบ้านหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของนายพลค่ะ
ไปแล้วค่ะนี่ไปแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะคือคนร้ายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีขาว

มีตำรวจอันหนึ่งกำลังถอยรถอยู่ตรงนั้นพอดี
จังหวะมันได้ไปหมดคุณผู้ชม
ยังไม่รู้ว่ามีการขโมยเกิดขึ้นใช่
นี่แหละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือคนร้ายที่ใส่เสื้อยืดแขนยาวสีขาวกางเกงยีนสีดำ
หน้ากากอนามัยสีดำเนี่ยเขาเป็นชายชาวเมียนมาอายุสามสิบปีนะคะ
ทำทีทำท่าเดินเลยร้านทองไปก่อนดูลาดเหล่าแล้วก็วกกลับมาในร้านค่ะ
ขอดูเลสข้อมือนะฮะหนักหนึ่งบาท
เลือกไปเลือกมายังไม่ถูกใจนะคะก่อนจะคว้าเลสข้อมือมาห้าเส้นคุณผู้ชม
แล้วก็วิ่งออกจากร้านอย่างไวเลย
เหตุเกิดเนี่ยช่วงสิบโมงเช้าเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองที่ห้างทองไทยสิริ
ซอยเอกชัย หกสิบสี่ทับเจ็ด ถนนเอกชัยเขตบางบอนกรุงเทพค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตลาดนายเหลียงนะฮะ
หลังเกิดเหตุค่ะพนักงานขายทองวิ่งไปแจ้งตำรวจที่อยู่ในป้อมจราจร
ห่างจากร้านไปแค่สามสิบเมตรเองคุณผู้ชม
ตำรวจประจำป้อมค่ะก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คนที่คุณก๊อฟทัศนัยเห็นเนี่ยว่ามีตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกตามคนร้ายค่ะ
พบว่าคนร้ายวิ่งไปถอดเสื้อทิ้งไว้ด้วย
แล้วก็เปลี่ยนใส่เสื้อยืดสีดำอำพรางตัว
หนีไปท้ายตลาดคุณผู้ชม

ปรากฏว่าเขาปีนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งท้ายซอย
ซึ่งบ้านหลังนี้คุณเห็นป้ายชื่อไหมคะ
นี่คือบ้านของพลตำรวจตรีวรายุทธ์สุขวัฒน์ค่ะ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค

เด้งที่สองคือท่านเป็นเจ้าของตลาดนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตลาดที่ร้านทองไปตั้งอยู่นั่นแหละ เออนะฮะ
คนร้ายคนนี้เขาปีนขึ้นไปซ่อนตัว
อยู่บนต้นไม้สูงราวสามเมตรในบ้านของท่านตำรวจท่านนี้นะคะ
พอเห็นไปต่อไม่ได้ทำไงดีวะลงแล้วกัน

สอบสวนทราบว่าคนร้ายชื่อนายแต๊ดอูนะคะ
อายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมา
เขาบอกว่าเขาเป็นหนี้เงินกู้นอกระบบ เจ็ดหมื่น บาท
ไม่มีเงินส่งดอกเบี้ยก็เลยคิดแก้ปัญหาทางลัดนะคะ
ข้อมือทองคำที่ขโมยมาตอนแรกที่เอามาเนี่ยเอามาห้าเส้นนะ
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาโยนทิ้งเอาไว้ในโอ่งน้ำข้างบ้าน

นายเต็ดอูบอกว่าน่าจะหล่นหายช่วงหลบหนีไป
แล้วก็เล่าเหตุผลอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นหนี้เขาหาทางออกไม่ได้นะฮะ
ทนจ่ายดอกเบี้ยมาเดือนละ สามพัน บาทระยะหนึ่งแล้วทนไม่ไหวค่ะ คิดไปเมื่อเช้าเองครับ ค่ะคิดว่าจะเอาทองไปทำไมขายแล้วไปใช้หนี้เหรอ อืมเอาเราไม่รู้เหรอว่าทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายอะ ใช่ครับ เราไม่ได้คิดไปแบบนี้เลยพี่ อืมค่ะแล้วทำไมถึงวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านคุณท่านตำรวจท่านรองอะคะ เราก็กลัวจะ
วิ่งไปครับพี่ แล้วสร้อยคอทองคำสองสร้อยข้อมือทองคำสองเส้นเนี่ยมันมันไปไหนอะ ก็ไม่รู้ว่าเราต้องถือมือไว้อยู่แล้วก็วิ่งไปวิ่งมันเขาจะล่วงเนี่ยเลยที่เดินทางใช่ครับพี่ อย่างที่นายแตดอูบอกนะคะว่าไม่ได้คิดมาก่อนก็คือเครียดๆอะไม่รู้จะทำไงก็เลยเออวิ่งราวทองแล้วกัน
แต่เขาก็ถือว่าเป็นโจรหน้าใหม่มือใหม่ไม่ได้สังเกตสังกาพื้นที่เลยว่าหน้าร้านทองเขามีป้อมตำรวจอยู่
แล้วก็ไม่ได้ดูเลยว่าท้ายตลาดเนี่ยบ้าน

เหนือจากเรื่องของการวิ่งราวทรัพย์แล้วเนี่ยจะไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบคิดเอาไว้เลย

มีกำลังใช้หนี้เขาไหมดอกมันโหดอยู่แล้วล่ะ